รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะกับดีเจพี่อ้อย
เราเจอกันตรงนี้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วสุขก็เล่าเศร้าก็มาฟ้องกันได้
ใครหัวใจพังพี่รับฟังได้เสมอนะคะ
ที่แน่เราคงไม่ได้ฉลองกันใกล้เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ
ไม่แน่เหมือนกันนะก้าวข้ามปีปีนี้อาจจะต้องก้าวข้ามปีด้วยความสงบมากกว่าความสนุกนะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยพฤศจิกายนไปถึงธันวาคมจะเป็นเดือนที่เราวางแผนละ
จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ใครไปเที่ยวที่ไหนกันดี
ปีนี้โควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลย หลายๆคนนะคะ เริ่มหาภาพเก่าๆมาโพสต์
คิดถึงประเทศนั้นคิดถึงประเทศนี้ ไม่เป็นไรวันนี้เลิกถามตัวเองว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงให้บอกตัวเองไปเลยว่าเราต้องอยู่ให้ได้ทุกจุดก็แล้วกันนะคะ
ไม่แน่ปีนี้นะช่วงปลายปีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้
ในการคิดทบทวนเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่กำลังจะผ่านไป
แล้วก็หาวิธีตั้งสติรับมือกับทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
สุขก็หัวเราะเสียงดังๆ หัวใจพังก็ร้องไห้ค่ะ
น้ำตาก็ของเราไม่ได้ไปขอใครซะหน่อยนะ
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังอะค่ะโรงเรียนและบริษัทในญี่ปุ่น
เขาเริ่มกระตุ้นให้นักเรียนและก็พนักงานร้องไห้
เพื่อปลดปล่อยความเครียด มีธุรกิจเขารับทำแบบนี้เลยนะคะ
เข้าไปบิ้วให้คนร้องไห้ทำให้พนักงานร้องไห้
เขามีเป้าหมายเพื่อสร้างบรรยากาศที่คุ้นเคยในการทำงาน
แล้วก็ให้พนักงานกล้าแสดงความรู้สึกบางอย่าง
หรือร้องไห้ในที่สาธารณะ
ซึ่งผู้บริหารเขามองว่าถ้าพนักงานกล้าร้องไห้ต่อหน้ากันและกัน
พวกเขาจะได้แสดงด้านเปราะบาง
ที่จะมีโอกาสเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ทำงานเป็นทีมมากขึ้น
เออจริง บางทีเราเลือกหัวเราะกับใครก็ได้

และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คนคนนั้นคือคนที่เราเลือกจะร้องไห้ด้วย
แปลว่าเราต้องไว้วางใจกัน

คราวนี้คนที่มาเสียน้ำตากันบ่อย
เขาจะทำความเข้าใจเลยว่าเราคือทีมเดียวกัน
คนร้องไห้ไม่ใช่คนอ่อนแอค่ะ
มันเป็นแค่วิธีการประคองชีวิตให้รอดอีกวิธีหนึ่ง
มาจากความอ่อนแอของผู้ชายคนหนึ่งเช่นกัน

วันนี้ผมมาเล่าเรื่องที่เหมือนกับว่า
โดนสวมเขาด้วยคนใกล้ตัวสองคนพร้อมๆกัน
ผมกับแฟนคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนครับ พอเราเรียนจบก็ได้งานทำคนละที่ แต่ก็ติดต่อกันตลอด ผมไปที่ทำงานเขาเพื่อไปรับเขา
กลับบ้านบ่อยๆก็จะมีบางทีไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนในทีมที่ทำงานกับเขา
จนผมกลายเป็นคนหนึ่งที่ที่ทำงานของเขารู้จัก

แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ผมแอบจับสังเกต

ผมเห็นแฟนผมกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
ดูสนิทกันมากเป็นพิเศษ

ระหว่างที่ผมกำลังพาแฟนไปส่งบ้าน
ผมก็เลยแซวเขาเล่นในรถว่า
เออ คนนั้นกับเธออะดูเข้ากันดีจังเลยนะ

แต่กลับกลายเป็นว่าแฟนผมไม่พอใจที่ผมแซว
เขาด่าว่าผมว่าพูดอะไรไม่เข้าท่า

เป็นว่าเราทะเลาะกันหนักด้วยเรื่องเล็ก
หลังจากนั้นผมพยายามทำตัวทำทุกอย่างให้ปกติ
แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันแปลกไป
เขาไม่ค่อยอยากให้ผมไปรับที่ทำงาน
ไม่อยากให้ผมไปสังสรรค์พร้อมกันกับเพื่อนเขา
ด้วยเหตุผลว่าเกรงใจผมบ้างล่ะ

จนวันนี้ผมเล่น เฟซบุ๊ก แล้วดันไปเห็นภาพของเขาที่แท็กกันมา
เป็นภาพตอนที่เขาไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ทำงาน
แล้วนั่งตัวติดกันกับผู้ชายคนเดิมที่ผมเคยแซว
ผมรู้สึกว่าในภาพมันดูไม่ปกติแล้ว
ผมหึงก็เลยโทรไปหาเขา

ผมก็โมโหมากจนเธอบอกเลิกผม
บอกว่าผมงี่เง่าเกินไปหึงไม่เข้าท่า
ฝังใจไม่จบไม่สิ้น เขาทนผมไม่ไหวแล้ว

ได้แต่โทษความขี้โมโหของตัวเองว่าทำอะไรลงไป
ผมพยายามโทรง้อเขาขอคืนดีกับเขา
แต่เขาบล็อกทุกช่องทางของผมไปเลย
จนผ่านไปเดือนหนึ่งผมเผอิญเล่น เฟซบุ๊ก
แล้วไปรู้ว่าตอนนี้แฟนผมกับผู้ชายที่ผมเคยสงสัย

แฟนใหม่น่าคุ้นนะคะเหมือนในเพลงเป๊ะเลยอะ
ผมช็อกรู้สึกเหมือนโดนสวมเขา
ที่ผ่านมาผมได้แต่โทษตัวเองที่งี่เง่าเกินไป

แต่สุดท้ายกลายเป็นตามที่ผมคิดไว้เลย

เท่ากับว่าเขาเลิกกับผมแล้วไปคบกันต่อเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกทั้งเสียใจเจ็บใจ
โกรธเขาและโทษตัวเอง
สับสนไปหมดจนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ยังไง

แต่ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับ
จริงๆแฟนใหม่น่าคุ้นเนี่ยเป็นเพลงที่พี่อ้อยชอบมากเลยนะคะ

แต่ถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบในเพลงกับใครก็ตาม

เขารักเราน้อยไปถึงมีคนอื่น

อย่าปล่อยให้ตัวเองขมขื่นนานนักนะคะ
วันที่ความเจ็บหายไปแล้วตั้งสติกันดีๆนะ

การเสียคนคนหนึ่งไปอาจจะน่าดีใจกว่าได้เข้ามา
น้องยื้อแทบตายก็ได้ผู้หญิงหลายใจมาคนหนึ่ง

สัญญาณอันตรายจากผู้หญิงหรือผู้ชาย

บางทีแค่สงสัยก็แปลว่าใช่แล้ว
กับเราไปคบกับคนอื่น

หรือแปลว่าตอนมีเราเขาก็คบซ้อน

และถ้าไม่รักกันไม่ไปจากกันวันนี้

อยู่ขวางความเจริญกันนานก็ยิ่งเสียเวลาค่ะ
เราแค่เสียคนทรยศไปหนึ่งคน
แต่เธอคนนั้นเนี่ยเสียคนที่ซื่อสัตว์อย่างเราไปหนึ่งคนเลยนะ
ใครสูญเสียมากกว่ากันน้องลองคิดดู
และตอนนี้ที่น้องเสียใจคือเรื่องธรรมดาค่ะ

ไม่เคยมีใครร้องไห้ตายคาที่

อย่าไปไว้อะไรให้เขานานนักเสียเวลาชีวิต
และอย่าหมั่นคิดอะไรให้บั่นทอนหัวใจตัวเองมากเกินไป

จริงเขาอาจจะอยากไปตั้งนานแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าจะมีข้ออ้างอะไร ตอนนี้พอได้ทีปั๊บนี่ไงไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรมากมาย
เลยว่าเรางี่เง่าทั้งที่เขาอาจจะนอกใจเราไปตั้งนานแล้วก็ได้

วันหนึ่งเขาอาจจะถูกทิ้งไม่ต่างกัน

คนบางคนทำตัวเป็นของแย่งง่าย

รับให้ได้ว่าคนหมดใจ

แต่อย่าไปเสียเวลาแก้แค้นอะไร
อย่าไปให้คุณค่าราคากับคนคนนั้นมากเกินไปค่ะ
ไม่มีใครหน้าไหนสูงค่ามากพอ

แผลมันยังสดอยู่เลยอะค่ะน้องยังไง

อย่าพยายามเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอ
แผลจะยิ่งบานปลายใหญ่ไปกว่าเดิม

เสียใจก็ร้องไห้สู้ไหวก็เดินหน้าต่อ

เมื่อต่างแยกย้ายไปมีความสุขกันไกลๆแล้วไง
จะไปตามมองจอไปรอดูชีวิตเขาทำไม

ถ้าสองเรายังต่างรักกัน

คุ้นคนที่กลืนน้ำลายตัวเองคือเขา

ยิ่งเจอเขาเรายิ่งต้องทำให้เขาเห็นว่า

อย่าไปฟูมฟายจนเขาเข้าใจผิด

เข้าใจว่ายากต่อการทำใจนะคะ

เวลาช่วยได้ทุกแผล

บางทีนะคะไม่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไร

ก็เขาทิ้งไปก็ยังเขาก็ยังทิ้งไปอยู่ดีแหละ

ช่วงเวลาที่คบกันมาถือว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
รู้จักกันนานไม่ใช่ว่าเรารู้จักกันดีนะคะ
ก่อนหน้านี้น้องอาจจะคิดว่าเป็นพรมลิขิต

ถือซะว่ารักคนผิดไม่ต้องโทษใคร
เราเดินหน้าด้วยกันต่อไปไม่ได้ก็ให้ถือว่าหมดกรรม

สิ่งที่พี่พูดไปอาจไม่ได้ทำให้น้องหายเจ็บได้ในวันเดียว
แค่อยากเล่าให้ฟังว่าน้องไม่ใช่คนเดียวบนโลกที่ทุกโศกกับคนนอกใจ
ความรักของเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ความเศร้าของน้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวพอใช้เวลานานๆไป
ความเศร้าก็ดับไปได้เช่นเดียวกัน
คำถามของน้องพี่อ้อยไม่มีคำตอบมีแต่คำปลอบให้เฉย
แต่เชื่อเถอะวันหนึ่งน้องจะไหวและน้องอาจจะขอบคุณก็ได้
น้องตัดสินใจเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีเธอคนนั้น

ไม่ใช่น้องคนเดียวที่เจอภาวะการนอกใจและเสียใจแบบนี้
หลายๆคนค่ะเคยผ่านการเสียใจเสียใจเสีย
ใจจนกระทั่งวันหนึ่งสามารถมีความรักที่มีความสุขได้
ไม่ใช่ว่าความเสียใจเหล่านั้นเราจะมามองว่า
ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ถูกกระหน่ำซ้ำเติมชีวิตแบบนี้
ซ้ำซ้ำมองใหม่ ผ่านเรื่องหนักๆมากี่ครั้ง
เราก็รอดกอดตัวเองแน่นๆจะได้เป็นแรงเสริม
ให้เราต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรา
ในเวลาต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับดีเจพี่อ้อย
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร